นี่คือรายการที่ใช้ศาสตร์ของดวงชะตาในการเลือกคู่
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ดวงสมพงษ์
ไปพบกับทีมเพื่อนซีที่จะมาช่วยสาวโสดเลือกคู่ในวันนี้กันเลย
ขอต้อนรับป๋องกพลและแอร์
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านไปทำความรู้จักกับสาวโสดในวันนี้กันเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อมิวสิกค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
ตอนนี้ทำอาชีพเป็นครูสอนร้องเพลงแล้วก็นักร้องอิสระค่ะ
ปกติเป็นคนมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง
ก็คือบางทีอยากจะอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ

เราก็อยากจะขอห่างหน่อยกับแฟนสักชั่วโมงนึง
เพื่อจะออกไปดื่มกาแฟคนเดียว
ไปนั่งทบทวนสิ่งที่เราทำมาทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนชอบดูบอลมากค่ะ บ้ามากก็คือไปดูที่สนาม
นะคะแล้วก็ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ
ด้วยความเราเป็นฟรีแลนซ์นะคะแล้วก็ถ้ามีตารางงานกับฟุตบอลเนี่ย
ตารางบอลจะออกมาก่อนแล้วเราก็จะเอา วันที่มีฟุตบอล
Bad Day อะไปใส่ในตารางงานของเรา
พอมีงานเข้ามาเราก็จะแบบไม่รับเพราะว่าเราจะไปดูบอล
เป็นคนอินกับบอลมาก แต่ก็ยังอยากมีคนข้างๆนะคะ
ถ้าเธอเป็นเสือ เราพร้อมที่จะเป็นเหยื่อนะคะ นี่

คิดเองตอนเจอหน้าพี่ป๋องเลยค่ะ โอ้
เป็นไง อย่าหยอดเล่น อย่าหยอดเล่น

ล่าสุดที่เลิกไปกับแฟนคนเก่าเนี่ย

เขาไปมีคนอื่นค่ะ เป็นคนที่เรารู้จัก
คบกันมาได้สองปีไม่ ได้ทะเลาะอะไรกันเลยครับ

ใช่ค่ะอยู่ดีๆเขาก็บอกว่าอยากไปเริ่มต้นใหม่ ครับอ้าว
ซึ่งคนใหม่ของเขาก็เป็นคนรู้จักของเรา

สเปคผู้ชายที่มาที่นี่วันนี้อยากได้แบบไหน

ที่เราว่าวได้ไหมว่าว
เอาได้สิ ว้าว พูด จา พูดจาอ่าเมียที่บ้าน ค่อยค่อย ไป ทำงานเนาะ

รู้สึกว่าคนที่เขาเข้าใจวัฒนธรรมอีสาน

วันนี้ผมจัดเพื่อนซีมาให้คุณสองคน
สองคนนี้ได้คำปรึกษาดีๆทั้งนั้น

คนนี้เนี่ยนะมองผู้ชายเนี่ยนะด้วยกัน
ไอ้นี่เป็นยังไงไอ้นี่เป็นยังไงคนนี้เป็นยังไง

ชีวิตที่เหลืออยู่ก็เหลือน้อยมาก

บมิวสิก มามิวสิกมาลูก
ในรอบแรกนี้เราจะได้รู้สเปคของสาวโสด
โดยสาวโสดของเราจะได้พบกับหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนเป็นครั้งแรก
มาดูกันว่าหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนจะถูกใจสาวโสดของเราขนาดไหน
สิ่งที่เรามีข้อมูลเกี่ยวกับมิวสิกคือ

เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมคัดนักกีฬามาให้ อะ

โอ้โฮ
นี่คือหนุ่มโสดของเราทั้งสี่คนนะครับผม
มองไว้มองไว้ให้ดี
เรามาเริ่มทำความรู้จักกับเขากันดีกว่าครับ

อายุ สามสิบ ปีครับ เป็นช่างภาพอิสระ

ผมเอกครับ เป็นช่างภาพอิสระ

อยู่ด้วยกันมาก็สองปีกว่าแล้วครับ

ถ้ามีแฟนนะครับก็ไม่ค่อยตาม

งานอดิเรกของคุณคุณชอบทำอะไรครับคุณเอกครับ

ว่างก็ปลูกต้นไม้ปลูกพวกผักสวนครัว
เพราะว่าเป็นคนชอบทำกับข้าวด้วย

มาแล้วนะครับอยู่บ้านชอบฟังหมาเลี้ยงเพลงนะฮะ
ชอบเลี้ยง ทางบ้านงงหมด
วันนี้คุณมาคุณโดดจากที่เหลืออยู่อีกสามคน

ที่เหนือผู้ชายอีกสามคนที่ยืนอยู่ตรงนี้
มันคืออะไรครับผมว่าผมทำกับข้าวอร่อยครับ ทำกับข้าวอร่อยอะไรอะที่คุณชอบทำมากที่สุด ทุย มาม่าครับ โถ่ มึงบ้าปะเนี่ย ทำอร่อยมาม่า เรานึกว่าแกงเขียววงเขียวหวานอะไรอย่างงี้ แป้งมา ม่า เขาอาจจะทำให้มิวสิกหัวเราะทั้ง

สุนทรีนี่ คุณมีอะไรอยากจะพูดกับคุณมิวสิกไหม คมคมและมีมุกแฝง พร้อม คมคม คมๆใช่ไหมครับ นิกร ออกไปเลยออกไปเลย บอกนี่โกนไม่โอ้โห คำคมไป คนที่สองของเราแนะนำตัวเลยครับ สวัสดีครับพี่ครับ อายุ
แต่ก่อนผมเป็นนักฟุตบอลอาชีพครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้เตะฟุตบอลอาชีพแล้ว

ถ้าแฟนไม่ทำงานบ้านเดี๋ยวผมทำให้ครับ
ผมเป็นอดีตนักฟุตบอลอาชีพครับ
ผมโตมากับฟุตบอลทั้งชีวิตเลยครับ
ชีวิตนี้คือมีฟุตบอลเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเลยครับ

รู้สึกว่าคุยเรื่องบอลแล้วน่าจะสนุก
นี่ไงพอมาถึงกิฟต์ปุ๊บเรื่องบอล

ดูไม่ใช่คนกรุงเทพอะอยากรู้เป็นคนจังหวัดอะไรคะคุณ

หนุ่มโสดคนที่สามแนะนำตัวเลยครับเชิญ ครับสวัสดีครับ

เป็นอาจารย์มหาลัยครับ สอนวิชาเศรษฐศาสตร์ครับ
อาจารย์เหรอ?

เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยสอนวิชาเศรษฐศาสตร์ครับ
นอกจากเป็นอาจารย์มหาลัยผมยังมีธุรกิจส่วนตัวด้วยครับ

ทีมที่ผมชอบมากที่สุดคืออาร์เซนอลครับ
คลั่งไคล้ถึงขนาดที่แบบว่าเก็บเงินซื้อชุดแท้ทุกฤดูกาลครับ
นอกจากชุดก็มีป้ายทะเบียนรถของตกแต่งรถทั้งหมดเป็นอาร์เซนอลทั้งหมดเลยครับ
เวลาว่างผมชอบแต่งเพลงทำเพลงลง YouTube
ถ้ามีแฟนผมจะแต่งเพลงให้เขา แล้วก็ร้องเพลงให้เขาฟังทุกวันเลยครับ
ผมมีอสังหาให้เช่าครับ มีบ้านกับคอนโดครับ
สอนคนตั้งมากมายครับ แต่วันนี้อยากให้คุณมิวสิกสอนผมบ้างเลยครับ

ไม่ใช่ครับ คำหยอดครับ อ๋อโอเค
คำคมใช่ไหมครับ คนดีชอบแก้ไขคนอย่างผมไง ที่จะดูแลคุณครับ

ชอบครับ เป็นแฟนพันธุ์แท้อาร์เซนอลครับ อา
ซื้อชุดแท้อาร์เซนอลทุกฤดูกาลแล้วก็ในรถป้ายทะเบียนเป็นอาร์เซนอลหมดเลยครับ โอ้ย
คราวนี้เราเป็นครูสอนมหาวิทยาลัยป่ะ

แต่ผมไม่ชอบเพราะว่า ผมมาหาเนื้อคู่ที่นี่ครับ
ป๋องพี่ป๋องเดี๋ยวนี่เราชอบทีมเดียวกันนะ

ผมว่าอีสานได้ผู้เดียวด้วยครับ ผมคนอีสาน
คน คนคนจังหวัดอะไรฮะ

นี่ครับ ไม่มาหลายทีแล้วป๋ามาหลายทีแล้ว

หนุ่มโสดคนสุดท้ายของเราคนที่สี่ครับเชิญแนะนำตัวครับ
ครับผมชื่อใดนะครับ อายุ ยี่สิบแปด ปีครับ

ก็จะขายรองเท้าที่เป็น sneaker แล้วก็รองเท้าสตั๊ดด้วยครับ

ชื่อใดนะครับผม ปัจจุบันขายของออนไลน์ครับ
ลุคผมนะครับอาจจะเป็นคนติดเล่น
แต่ผมนะเป็นคนจริงจังกับเรื่องงานมากเลยครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมเป็นคนชอบเล่นกีฬา
ก็มีฟุตบอล มีกอล์ฟ มีต่อยมวย
มีว่ายน้ำ เทนนิส ตีแบด

ก็คือเล่นง่ายมากก็คือจะหน้าบ้าน
หรือคอนโดเพื่อนไปที่ไหนก็เล่นได้ครับ

คุณอะ ก็ชอบที่เชียร์บอลเลยครับ อยากให้เขาดูบอลกับเราได้

ครับ ตอนนี้ผมเลือดสีน้ำเงินผมก็เปลี่ยนเป็นเลือดสีแดงได้ครับ
เพราะผมชอบแมนยูรักนะโอเล่นะครับ
ทีมเพื่อนซีก็ได้เห็นแล้วนะครับหนุ่มโสดทั้งสี่คนนะครับ
มีเชียร์คนไหนเป็นพิเศษไหม มีแล้ว มีฮะ ในใจ

ส่วนแอนเนี่ยนะ ตัดเรื่องน้องออกไปนะ
แต่มั่นใจว่าถ้าหนูอยู่ด้วยกับคนนี้แล้วหนูจะมีความสุขแน่นอน

ได้หัวเราะตลอดเวลา เอ๋โอเคโอเค
นี่คือ เติมไป เรื่อยๆ ผัดกันเติมผัดกันเติม
แนนเต็มตอนนี้เห็นแต่ข้างหน้าอย่างเดียว

เก้า แปด เอ๋ คุณเอ๋ค่ะ
แปด อ้าว

อาจารย์ อาจารย์

แล้วก็ เรียง ลำดับ มองครั้ง เหมือน first impression เรามองก่อน

จะมีดวงดีเรื่องของความรัก

ส่วนใครที่มีคู่แล้วมีโอกาสแต่งงานร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย แอร์ เลยลุ้นเลย
ราศีมังกร มังกรเปล่ามังกร
ไม่ใช่ราศีมังกรสมหวังเรื่องความรักครับ
คนโสดจะได้พบรักใหม่
ที่ได้แฟนอายุน้อยกว่าตัวเองมาก
คนที่มีแฟนแล้ว มีโอกาสแต่งงานสูง อื
มังกรเหรอ อ้าว อ่านอันนี้ไว้หน่อยนี่มังกร นี่มังกรน้องมังกรมังมังกรจะได้แฟนเด็ก
ดับสองครับราศีกรกฎครับ จะมีคนมาชอบมากรักมีโอกาส

ดวงชะตาของหนุ่มโสดของเราแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไร

อยากดูฮุนไดค่ะ นี่ ไม่ได้

เส้นใจเนี่ยเขาเป็นคนจิตใจดีก่อน

ช่วงต้นของชีวิตเนี่ยเขาจะเหนื่อยหน่อย
เรื่องอารมณ์เขาไม่ธรรมดาเพราะเนินอังคารเขาเนี่ย

แสดงว่าเจ้าชะตาเรื่องอารมณ์ค่อนข้างสูง

เหนื่อยหน่อย แต่สุดท้ายคุณจะรวย เหนื่อยหน่อย

ดูคุณตะวันค่ะ อะตะวัน

นิ้วตำแหน่งนิ้วเขาเป็นคนมีวาสนาดี
ตัวเขาเองอะคิดลบเรื่องความรัก

ปลายอีกเส้นหนึ่งวกไปอยู่เนินอังคารเนี่ย

เขาคิดลบมือขวา

ปลายเส้นใจในมือขวาเขาอยู่เนินพระรหัส

แต่เขาเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง อื

อันนี้ความรวยไม่เกี่ยวเกี่ยวกับความรู้สึก

เพราะฉะนั้นเขาจะรวยได้รวยไม่ได้อยู่ที่ความรู้สึกเขาเลย อยู่ ที่ความรู้สึก

ถ้าคุณรู้สึกอยากรวยคุณจะรวย เอาจริงๆ

จริงๆเจ้าชะตาเนี่ยเป็นนักวางแผน

ไปครับ เฮ้ย

ปล้นธนาคาร เอ๋เป็น

ถือว่าเส้นในมือใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้ สุดท้ายไม่ต้องเลือกแล้วครับ

เป็นคนนักวางแผนที่ดี
และที่เขาจริงๆจริงเขาเป็นคนเลือกผู้หญิงนะ
เขาจะไม่แต่งงานกับผู้หญิงที่มีฐานะต่ำต้อยกว่าตัวเอง

เหมือนที่พี่วิลลี่เวลาไปเที่ยวกับพี่หอยแล้วชอบเลือกคนอย่างนั้นใช่ไหมครับ

นี่เขาเนี่ยเส้นใจเนี่ยเส้นจิตใจเขาดี

คนนี้เนินอังคารก็ใช้ได้
แสดงว่าทุกคนในเนินอังคารตำแหน่งอังคาร
เรื่องอารมณ์เรื่องของเอ่อความคิดความอ่าน

คุณได้ดูดวงชะตาของหนุ่มๆเนี่ยนะครับ

ให้เขากลับบ้านไปหนึ่งคนก่อน

เป็นการตัดสินใจของคุณมิวสิกเพราะฉะนั้นเรา first impression เจอกันครั้งแรก
เพราะฉะนั้นเอาเก็บที่เราชอบอยู่หนึ่งคนให้เขาอกหักกลับบ้านไปก่อนเลย

เอาหัวใจเอาหัวใจเป็นตัวเลือก

ตะวันไปก่อนเลยอะ สลอนผม
อาจารย์

เขาแบบดูมีความเป็นตัวเองแล้วแบบอีโก้นิดๆอะไรเงี้ย อ๋อ
เราก็มีความแบบโลกส่วนตัวแบบเหมือนกันอะแล้วเราอาจจะมองว่า
ถ้าอยู่ด้วยกันอาจจะแบบหันหลังให้กันเยอะเกินไป
นี่คือจริง ๆ แล้วเอาข้อมูลจริง ๆ เขารับฟังหมดนะตะวัน
และข้อมูลของคุณคือสิ่งที่ทำให้เขาคิดได้ว่าเฮ้ยเราอาจจะหันหลัง หากันและกันเยอะมาก
แล้วก็ต่างฝ่ายต่างไปอยู่กัน กลายเป็นว่าไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการ อ๋อ

ขอบคุณคุณตะวันครับ ขอบคุณมากพาแพ ขอบคุณ ครับตะวันโชคดีนะ
แล้วหนึ่งคนช่วงหน้าของเรานะครับล้วงลับคุณจะได้ตั้งคำถาม
เพื่อนๆเองก็มีโอกาสได้ถาม ยิงเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรากลับมาช่วงหน้านะครับ ได้ครับ
กับช่วงล้วงลับของดวงสมพงษ์สักครู่เดียว
ล้วงลับ รอบนี้เราจะให้สาวโสดและเพื่อนซี้ดาราช่วยกันล้วงลับความจริงจากหนุ่มโสดทั้ง สาม คน โดยสาวโสดและเพื่อนซี้ดารามีสิทธิ์ยิงคำถามใส่หนุ่มโสด และเมื่อจบรอบนี้จะต้องมีหนุ่มโสดอกหักกลับบ้านอีกหนึ่งคน

ถามคุณเอก่อนค่ะ ครับ คุณเอ๋ครับคุณ
จะถามอะไรคุณเอครับเชิญ อ่าอยากรู้ว่าสักตรงไหนอะค่ะแล้วก็ลายอะไรบ้าง
แล้วก็แต่ละความหมายของรอยสักอะมีอะไรบ้างอะค
มาได้ครับ

ถ้าเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนคนที่สักขนาดนี้คืออาชญากร
แต่ยุคนี้มันเปลี่ยนหมดแล้ว
ถูกต้อง เทสของผู้ชายแล้วก็มันกลายเป็นงานศิลปะ
ครับ เพราะฉะนั้นเราเข้ามาดูกันครับ
ว่ามีอะไรบ้างที่อยากจะบอกอธิบาย
ก็เริ่มที่ลายแรกอะ ยักษ์ อันนี้อันนี้คือรอยแรกที่สักคือยักษ์มีครับ ยักษ์นะ อันแรกเลยครับอันนั้นมีความหมายไหม อะไร เอาเลย ป๋องใส่เลยนี่ไม่ ห้าม ใจเย็น ใจเย็นป๋องใจเย็น อันนี้ ก็อันนี้ ก็
สรุปแทนนิสัยตัวเองครับ แต่ก่อนก็แทนตัวเองในความหมายของความก้าวร้าวอะไรเงี้ยครับที่คนรอบ รอบๆตัวมองแล้วก็ ตีความมาเป็น ใช่ครับ แล้วก็มาลายที่สองครับ แขนข้างขวา อันนี้จะเป็นพญานาคครับ ผมเกิดวันเสาร์ก็ อ๋อ แสดงว่าเราเป็นคนก้าวร้าวหรือเปล่า อ่าโอเค
ถ้าเป็นพระก็จะเป็นปางนาคปก ใช่ไหมครับ ผมก็เลยตีความเอาพญานาคมาลงที่แขน ตอนแรกจะสักไม่ได้ด้วยนะครับ อ้าว โอเค ครับ ทำไมอะ
ช่างมาอยู่ ช่างมาอยู่ ใจเย็นป๋องป๋องใจเย็น ยังไงนี่เป็นเวลาของเอ๋ ฝั่งนี้คือพญานาค ยังไงเอ๋ ที่ว่าเป็นการบูชาของวันเสาร์จะเป็นผู้หญิงถือดอกบัว
ไปครับคุณมิวสิกครับคุณอยากจะถามอะไรใคร

โป๊นะครับ เซ็กซี่ในรูปแบบของผมคือแต่ง เซ็กซี่ของคุณยังไงครับ
ตัวกึ่งรัดรูปแต่ก็ไม่ได้โชว์เยอะครับ อธิบายยากพูดกันไปเนี่ย

ลักษณะงานว่างานเป็นรูปแบบไหนครับ แต่ถ้าเป็นงานสังคมก็จะเป็นงานประมาณนี้ ครับถ้างานปาร์ตี้ ครับอันนี้
นี่ เออ ถ้ามิวสิกเป็นแฟนคุณ มิวสิกใส่ชุดนี้

ครับ แต่ว่าต้องอยู่ในสายตาผม ถ้าเกิดว่ามีผู้ชายมา มองมิวสิกใส่ชุดนี้ คุณมันจะ ไปสร้างเรื่องให้คุณหรือเปล่าคุณจะไปอืมอะยุดนี้นะ หึงไหม

หรือเปล่า ผมว่ามุมมองผมผมมองเหตุผลประเด็นแรกเลยคือ คือผมมองต้นเรื่อง ว่าในเมื่อ ครับ

ไม่ได้เชียร์นะแต่ใจต้องการ อะขอบคุณมากนะ ครับโอ เค คุณกิฟต์ไป คนสุดท้ายครับ คุณมิวสิกอยากจะถามอะไร ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ตัวเมลเป็นคนชอบฟุต
บอลมากเงี้ยค่ะ ก็ที่บอกว่าเล่นกีฬาได้ก็อยากจะเห็น skill การเดาะฟุตบอล ไหวไหม ไหวครับผมแต่จะออกตัวก่อนว่าผมไม่ได้เป็นคนที่
เล่นฟุตบอลเก่งเหมือนตำแหน่งปีกหรือกองหน้านะครับ เพราะตำแหน่งของผมเนี่ยเป็นกองกลางตัวรับ ไม่ใช่ตำแหน่งที่เก่งที่สุดในทีม แต่เป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในทีม จะโชว์ให้เขาดูได้
ไหม ออกตัวเหลือเกินออกตัว เอามายืนมายืน พี่ป๋องต้องแนะนำหน่อยไหมปกติอะถ้าพี่ ทำได้อะคือ คือคือบอกว่าผมมาเล่นฟุตบอลเก่งมากผมนี่ตัวโรงเรียนเลย คือถ้ามามาเอาอะตัวโรงเรียน
ดีทางเนี้ยป๋าผมน่าจะเป็นตัว ตัวโรงเรียนนี่ตัวโรงเรียน มาคุย นี่ตัวโรงแรมยังไม่คุยเลย เบสิกเลยคิดว่าได้กี่ที ผมว่า
ทรงมันใช้ได้นะผมว่ายังต้องมีสักสิบทีอะ สิบทีต้องมี สิบที
กดดันไปไหม สิบทีเอาที่มั่นใจอะ โถ สามทีไม่ต้องโชว์ก็โชว์ได้ อะลอง สามทีครับ พร้อมไหม ได้ครับ
เฮ้ยใช้ได้บอกแล้วมันได้อยู่ เอ้ยได้ถือว่าได้ถือว่าใช้ได้ ห้าทีห้าทีเดี๋ยวคอยดูพี่ป๋อง พี่ป๋องดอกหน่อย เอ้ย นี่ดอก คมเด็กไม่อยากคมเด็ก นี่แค่ดอกเชื่อไหมในระหว่างที่เราส่งให้เขาอยู่นะไอ้กิ๊บมองตรงนู้นนะส่ง
ผม ผมนี่นักบอลมืออาชีพ โอ้โห ขอผมเดาะขอผมเดาะ นี่นี่ เออนักบอล นักบอล เป็นเลยเป็นเลยนี่เป็นเลย ไอ้นี่เป็นเลย เฮ้ย เฮ้ย
คุณคิดว่ากิ๊บเจ๋งแล้วเหรอ ใช่

คุณดูคนที่เกิดมาแล้วมีทักษะบอลตั้งแต่เกิด

เกิดว่าคุณเคยดูเบ็คแฮมโอเว่น
แล้วมีความรู้สึกว่าลูนี่มันเก่งเหลือเกิน
วันนี้คุณจะเปลี่ยนใจทันที

เล่นบอลไม่เป็นครับ

คือน้องมิวสิกเนี่ยเขาเป็นคนอีสาน

อาจจะมีความคุ้นเคยหรือว่

ว่าว่าวอีสาน กับน้องมิวสิก บอกรักเป็นภาษาอีสาน จ้ะ เออ อ่าอะบอกรัก และที่สำคัญเนี่ยนะคะ จะมาเป็น ลูกเขยอีสานแล้วเนี่ยนะคะ จะต้องเต้นสไตล์อีสานได้ด้วย เออแถมหน่อยแถมหน่อย บอกรักเป็นภาษาอีสาน นี่ เต้นด้วย มีเต้น
โบกรักไปเป็นภาษาอีสานเต้นแบบอีสาน และบอกรักแบบอีสาน ใช่
มา บ่ได้เกิด

เขาบอกว่าบ่ได้เกิดอยู่แดนอีสาน

เป็นไง ครับ อยู่ดีเขาก็หล่อขึ้นมา แต่กี้คุณชอบไหม

คือมันดูเซ็กซี่ไงฝรั่งเขาทำให้พวกสเปน

นะอ้าวขอบคุณมากครับคุณเอ๋ครับ เจอ เห็นอะ

คุณอยากจะมีตุ๊กตาด้วยได้ไหม
นี่ไงพวกเราเต้นได้ด้วยได้ไหม ได้

ดินี่ไงพวกนี้เขาเขาได้อยู่แล้ว

ให้เปิดแอร์ ถ้าอยากมีคนดูแลให้เปิดใจ แล้วหน้าแดงเลยอะ ใช่ นี่
เวลาคุณยิงไปปุ๊บเอาละเหลือคนสุดท้าย
นี่เขาแต่งตัวเนี่ยผมว่า beatbox ได้เลยอะพร้อมดนตรีมา มา

รักน่ารักอ่า
อยากสิบอกฮักแต่ว่าบ่เป็น
อยากจะบอก ฮักแต่ว่า บอกเป็นอยากจะ บอกเฮ้ยไม่อ่า
สามแบบสามคนไม่เหมือนกันเลยนะ

เอาเป็นว่าคุณถามกันไปพอกระจ่างแล้ว
แต่ละคนก็พยายามที่จะตอบอย่างจริงใจที่สุด

เราจะต้องมีแขกรับเชิญพิเศษมา
วันนี้เพื่อจะมาถามคำถามเพื่อน้องมิวสิกนะครับ
ขอต้อนรับเขาเลยนะครับคุณตั้มวิชยาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณตั้มครับเชิญ เอาแล้วสวัสดีครับ คุณตั้ม นี่คุณตั้มต้องบอกตรงต้องรบกวนคุณมาช่วย เชิญเชิญ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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

โอ้มันแทงใจ พูดพูดแล้วก็เจ็บนะ เอาละครับคำถามที่ผมจะถามนะฮะหนุ่มโสดทั้งสามท่านในวันนี้ โดนโดน
คุณเคยเสียเงินกับเรื่องไร้สาระ
เรื่องอะไรและมากที่สุดเท่าไหร่ครับ

มิวสิกเลือกคนตอบครับคนแรกที่จะตอบ

ผมก็จะเอามาเก็บไว้ใส่กล่องตั้งโชว์ไว้ในบ้าน
ตังค์ที่ใช้ซื้อเกิน สอง
ทครับ แล้วก็ไม่ต่ำกว่าแสนห้าครับ โอ้ เรื่องไร้สาระนะ เห็นไหมเรื่องไร้สาระที่เขาต้องเสียเงินก็สตาร์ท เป็นสิ่งที่เขารัก เป็นไง คือจริงๆสตาร์ท อะคนต่อไปครับคุณมิวสิกครับ คุณเอค่ะ คุณเอ๋ครับ เรื่องไร้สาระที่คุณเสียเงินไป
เริ่มเลยนะครับ วันนั้นผมถ่ายงานมาจากต่างจังหวัด
แล้วผมขับรถมาจะถึงที่พักแล้ว ครับ
เจอร้านเหล้าขึ้นไปแล้วก็สั่งเบียร์มากินสิบห้า

เฮียเอา เบียร์ มาสิบห้า ขวดเบียร์ ไปสิบห้าขวด

ทีเดียวสิบห้าขวดมันก็ประสายนั้นแหละ ใช่แล้วจากนั้นก็โทรหาน้อง บอกให้น้องมากินด้วย พวกเป็นพวกแบบขับมอเตอร์ไซค์เหมือนกันเลยครับ
ขากลับซัดกันไปเลย แต่พอถึงยูเทิร์น มันเป็นยูเทิร์นกว้างมาก ครับ
ผมลอกหมดปอกเลย รถแปะกับพื้น

ใช่ล้มแปะ ล้ม นั่นนะครับ เสียตังค์เนี่ยโง่สุดแล้ว

ซื้อรองเท้ากุชชี่ครับ สองหมื่นกว่าบาทซื้อมาแล้วไม่กล้าใส่ครับ

ก็เลยเป็นเรื่องที่เสียดายเงินมากที่สุดในชีวิตแล้ว
คือมันเป็นการลงทุน
เพราะว่ามันจริงๆเขาก็เขาก็ทำเรื่องของการขายรองเท้า
เขาก็อ่านเกมว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าซื้ออันนี้เก็บสะสมไว้

คุณได้คำตอบจากหนุ่มโสดทั้งสามแล้ว

มีอยู่ในใจยังปรึกษากับเพื่อนแล้ว

ต้องมีหนึ่งคนที่ต้องอกหักกลับบ้านไป

เอาใจช่วย เฮ้ยเอาที่หัวใจเรารู้สึกอะ เฮ้ย เอาแล้ว

โอ้ยเล็งแล้วเล็งอีก
ย music
จริงอะเออจริงอะเออ อ้าว โอ้ยเสียดาย

เราชอบผู้ชายแบบหุ่นดีเล่นกีฬา

มากครับ สนุกมากสนุกมากนะฮะ เหลืออยู่สองคนนี้แล้ว

อืม รอบดวงสมพงษ์
อบนี้อาจารย์ติ๊กจะทำการดูดวงสาวโสด และจะทำนายออกมาว่าหนุ่มโสดคนไหนที่ดวงสมพงษ์กับสาวโสดที่สุด เพราะฉะนั้นตอนนี้มันถึงเวลาแล้วครับอาจารย์ติ๊กครับ
น้องมิวสิกเกิดวันไหนครับ วันพฤหัสค่ะ

อาจารย์สารอยู่ที่ทำความถูกต้องพระคู่มิตรของคนเกิดวันอาทิตย์
ศัตรูคือคนเกิดวันจันทร์วันจันทร์เป็นศัตรูเขา
เพราะว่าสองกับห้าคู่ธาตุดินคู่ศัตรูแต่เป็นคู่ธาตุดิน
เพราะฉะนั้นถ้าในสองคนนี้มีใครเกิดวันอาทิตย์แล้วก็โอ้โหโดดเด่นเลย

ถ้าใครในนี้เกิดวัน ปุ๊บ คู่ศัตรู วันจันทร์ คู่ศัตรู

เกิดวันอะไรครับ พฤหัส สัญญาณวันพฤหัสครับ เฮ้ยเกิดเหมือนกันเลยอะแปลว่าอะไร
สัญญาณเดียวกันคุณมีเหตุมีผลเหมือนกัน

เขาเป็นคนที่ให้ความรู้สึกเป็นสิ่งสำคัญมาก

มีเสน่ห์แม่จิ้วจิ้วจุกจิกจิกจุกจิกกันไป

ก็เหมือนกันเลยดิ คนที่ เออ
คนที่เกิดรหัสยี่สองเก้าเนี่ย

แต่ว่าเป็นคนแต่งตัวดูรู้เลย
แต่กิฟเนี่ยเขาเป็นคนมีเสน่ห์ ครับ
ตัวเจ้าชะตาเกี่ยวข้องกับความเป็นม่าย
เขาไม่ได้คู่เป็นไม้ตัวเขาก็เป็นไม้

เขาดูแล take care ดีมาก

เลือกมาแล้ว
ดวงชะตาตอนนี้ได้แซงมาแล้ว
ก็ต้องอยู่ที่คุณแล้วล่ะครับคุณมิวสิกครับ
คุณจะเลือกเชื่อเสียงหัวใจของตัวเอง
หรือจะเชื่อดวงชะตาของอาจารย์ติ๊กด้วย

คุณจะเลือกเชื่อเสียงหัวใจของอาจารย์ติ๊กต่าง
ให้ฝันทิศทดูความสะบายของคุณ

อาจารย์เชื่อเสียงหัวใจ
ไปแล้ว
โอ้โห ลงมานี่ลงมานี่ มิวสิกฟังเสียงหัวใจ
ทำไมถึงตัดสินใจเลือกกิฟต์แล้วไม่เลือกได จ
จริงๆตอนที่ฟังเรื่องดวงอะค่ะ ก็รู้สึกว่ามัน ใกล้กันมากเหมือนที่พี่ติ๊กบอก
แล้วก็ เราก็คิดว่า ถ้ามันเท่ากันแบบหรือใกล้กันขนาดเนี้ยน่าจะเลือกไปตามที่เราชอบจริงๆ มันใกล้กัน
อ่าเลือกจากหัวใจไงเลือกจากหัวใจกันไปเลยทีเดียวนะครับ
และวันนี้ครับมิวสิกได้เลือกฟังเสียงหัวใจตัวเอง
วันนี้ต้องขอบคุณมากโสดนะครับคุณไทยครับ ขอบคุณมากสนุก มาก ขอบคุณ มากครับคุณได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเพื่อนซีทั้งสองด้วย ขอแสดงความยินดีนะครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็คุณผู้ชมทั้งบ้านหนุ่มโสดที่ไหนก็แล้วแต่สาวโสดที่ไหนก็แล้วแต่
สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ นะฮะ ครับ
แล้วเดี๋ยวเราหาคู่ให้คุณเอง ไม่ยากไม่เย็นเลย
ไม่ยากไม่เย็นครับสนุกแบบนี้นะครับเรามีนัดกันนะครับ ครับผม
ทุกวันเสาร์ห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่องหมายเลข
สามสิบสอง ครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต่
เพลงอีสานบ้างไหมคะ โอเคเลิศมาก อีสานล้วนๆครับ
อีสานล้วนๆเลยครับจริงๆอีสานล้วนๆเลย

แถวรังสิตเหรอ ก็บ้านก็อยู่ที่ลำลูกกาเหมือนกัน

ลาไงแล้วก็ตอนฝึกงานก็ไปฝึกที่ บี จี เหมือนกัน ใน อืมดี

ก็ยินดีที่ได้เจอคนที่ชอบบอลเหมือนกันยินดีครับ

ได้เลย

จะเข้ามาในรูปแบบที่ขอเลี้ยง

สารแหน่นะ

คือคุณพระแพทย์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นระเบียบมาก

บอกเขาไปสิว่าอยู่กับเขาแล้วไม่มีความสุขอะ

แบบย่าตอนนี้ยังเจ้าชู้อยู่ดูออก

เลิกเจ้าชู้